กันหน่อยนะคะสำหรับใครที่มีลูกมีหลานเล็กอะค่ะ
คือเด็กวัยเล็กเนี่ยเขาก็จะซุกสนตามภาษาเนาะ
เคสนี้นะคะน้องเนี่ยเป็นน้องผู้ชายชื่อน้องกันอายุสามขวบ
น้องนั่งเล่นอยู่ในรถคนเดียวพ่อแม่อาจจะยุ่งทำงาน
น้องก็เล่นเขาเป็นเด็กที่เขาสามารถเล่นด้วยตัวเองได้นะคะ

แม่กลับมาเจอลูกอีกทีนึงลูกนอนนิ่งหมดสติอยู่ในรถไปแล้วอะค่ะ
แม่ก็ช็อกเลยโทรเรียกกู้ชีพมาปั๊มหัวใจด่วน
แม่เนี่ยก็โอ้โหร้องไห้แทบเป็นลมเลยครับ

นี่ค่ะกู้ชีพบ้านบัวนะคะกำลังปั๊มหัวใจ
ช่วยชีวิตน้องกันวัยสามขวบ
หลังจากที่หมดสติติดอยู่ในรถนะคะ
แล้วก็รีบนำตัวน้องส่งรักษาในโรงพยาบาลศูนย์บุรีรำนะคะ
แม่นั่งรออยู่หน้าห้องฉุกเฉิน
ร้องไห้จนแทบจะเป็นลมล้มพัก
ซ้ำแล้วซ้ำอีกเลยก็ลุ้นกับการช่วยเหลือลูก
นี่นี่ค่ะนี่รถกู้ชีพ
กำลังนำน้องมาส่งที่โรงพยาบาลเพื่อทำการช่วยชีวิตต่อนะคะ
หมอบอกสุดยื้อจริง
ทำเต็มที่แล้วแต่ยื้อไม่ได้
เพราะว่าน้องขาดอากาศหายใจนานเกินไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายสามโมงเมื่อวานนี้นะคะ
คุณแม่เล่าทั้งน้ำตาเลยบอกว่าแม่มีอาชีพขายไก่ย่างส้มตำ
มีลูกสามคนลูกสาวคนโตหกขวบ
น้องกันเป็นคนที่สองสามขวบแล้วก็คนเล็กเนี่ยอายุขวบเศษ
ก่อนเกิดเหตุพาลูกสาวกับน้องกันไปรับนมที่โรงเรียน
กลับมาถึงร้านเนี่ยแม่บอกแม่จำได้ว่าอุ้มลูกสองคนลงจากรถแล้ว

ก็เห็นลูกสาวคนโตเล่นอยู่ที่ร้านคนเดียว
ส่วนน้องกันแม่ก็คิดว่าไปเล่นกับเพื่อนข้างบ้าน
เพราะว่าน้องเนี่ยมักจะไปเล่นกับเพื่อนเป็นประจำอยู่แล้วก็เลยไม่ได้เอกใจ
ไปกว่าสองชั่วโมงไม่เห็นน้องกันกลับมาบ้าน
ก็ไปตามที่บ้านเพื่อนอ้าว บ้านเพื่อนบอกกันไม่ได้มา
แม่ก็ตามหาทั่วบ้านเลยค่ะ
สุดท้ายเปิดประตูเข้าไปดู
น้องนอนหมดสติอยู่ในแคปของรถกระบะ
แม่บอกที่ผ่านมาแม่สอนลูกทุกคนเสมอเลยนะ
ว่าถ้าติดอยู่ในรถแล้วออกไม่ได้เนี่ยให้บีบแตรเสียงดังหลายครั้ง
แต่นี่แม่บอกแม่ไม่ได้ยินเสียงแตรเลย

ก็เห็นเขานอนอยู่ในรถ อาเจียนอยู่ ตัว เขียว แล้ว ตอน

สภาพเขาหมดสติแล้วเหรอครับ
เขาเคยไปวิ่งเล่นแบบนั้นประจำหนูก็คิดว่าเขาจะไปแบบนั้นแต่หนูมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์

เป็นร้านขายไก่ย่างส้มตำริมถนนสายบุรีรำนางรองอะค่ะ
ก็ไปตรวจรถกระบะที่จอดอยู่ข้างร้าน
ก็อย่างที่คุณแม่เล่าเลยว่าตอนที่เจอน้อง
คือน้องตัวเขียวแล้วก็มีการอาเจียนด้วย
ก็มีคราบอาเจียนอยู่ที่ที่วางเท้าด้านหลังแคปนะคะ
ญาติญาติเนี่ยค่ะ ญาติญาติเองก็ช่วยกันจัดตั้งสถานที่
รอรับศพน้องมาบำเพ็ญกุศลตามประเพณี
ยายของน้องบอกว่าหลังจากลูกสาวกลับมาถึงบ้านเนี่ย
ยายก็เห็นว่าลูกอุ้มลูกอุ้มหลานลงมาจากรถทั้งสองคนแล้ว
คือทั้งลูกสาวคนโตแล้วก็น้องกันคนกลาง
ทุกคนก็เลยคิดเหมือนกันว่าน้องกันคงไปเล่นกับเพื่อนที่อยู่บ้านข้าง
พอตามไม่เจอแล้วมาเจอหมดสติอยู่ในรถนะคะ
คือยังไงก็ขอฝากเป็นอุทาหรณ์จริง ๆ ว่า บ้านไหนมีลูกเด็กเล็กแดงเนี่ย คือมันคลาดสายตาไม่ได้เลย ต้องพยายามป้องกันเหตุที่มัน
เกิดขึ้นได้ในทุกๆรูปแบบ ตัวฉันนะคิดว่าหลานไปนู่น ก็เลย จ้าปั่นจักรยานไปหาน้า พอโทรถามน้าน้าก็บอกว่าไม่ใช่ไม่ได้ นั่นแหละถึงวิ่งมา ปั่นจักรยานไปเล่น
ระหว่างที่หลานหายไปไหนขอให้ติดตาม
แล้วก็ขอให้ อย่าชะล่าใจว่าไปบ้านเพื่อนหรือบ้านญาติ
ต้องตามไปดูก่อนให้รู้แน่ชัดว่าเออหลานอยู่ที่นั่นจริงเราถึงค่อยวางใจค่ะ